ข่าวนี้มีเมา มีเมาอุบัติเหตุ แล้วก็อาถรรพ์หรือเปล่า ครับ

เอาดูอันนี้ก่อนคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรงนี้ท่าเรือจุกเสม็ด เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ ค่ะ
สัตหีบเกาะสมุยนะอยู่ที่สมสารสัตหีบชนบุรีนะนะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เห็นว่ารถคันดังกล่าว
ก็ขับมาดีดีนะขับมาดีดีแล้วพุ่งตกทะเลครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ตีสี่ของสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบนะครับมีคนรอดชีวิตคือมากันสามคนในรถคันนี้
รอดชีวิตคือนาย ระวีภาพหมัดสาราอายุยี่สิบปี
คนนี้นะชุดฟ้านะ ชุดฟ้าผมยาวเนี่ย
ครับครับ ระวีภาพครับส่วนอีกสองคน อันนี้คือระวีภาพ
คือนางสาวฮานุนคิมอายุยี่สิบสองปีและนางสาวณัฐวรรณบุญอาจ
อายุยี่สิบสามปี สองคนหลังนี้ติดอยู่ในรถ
ไม่สามารถช่วยเหลือได้ครับพบว่าเสียชีวิตแล้วนี่ครับ
ตรงที่ตกไป นายระวีภาพผู้รอดชีวิตเล่าบอกว่า
เขากับเพื่อนรวมกันสี่คนชายหนึ่งหญิงสาม
มาจากกอทม มาเที่ยวมาดื่มมากินอยู่ที่สัตหีบ
พอเที่ยวเสร็จเที่ยวเสร็จก็ขับรถมาส่งเพื่อนผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่สมสารครับจากนั้นเพื่อนก็ขับรถออกมานะครับ
ขับรถออกมาปรากฏว่าขับหลงทางหลงไปทางท่าเรือ
ซึ่งตอนนั้นเขาหลับอยู่นี่ใส่หัวเนี่ยตอนนั้นหลับอยู่นะ
ไม่รู้ครับว่ารถมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
จู่ครับจู่ก็ขับรถพุ่งตกทะเลไปเขาตกใจมาก
ถีบกระจกแล้วดันตัวนะครับทะลึ่งตัวออกมานะครับ
จากรถโผล่ขึ้นน้ำรอดอย่างหุดหวิดฮะ
แล้วเพื่อนอะ แล้วเพื่อนเป็นยังไงแล้ววีภาพแล้วเพื่อนเป็นยังไง
เหมือนตอนแรกหนูหลับไปแล้วแล้วหนูได้ยินเสียงแค่พูดว่า
มึงปลดเบลต์ให้กูหน่อยแล้วหนูก็รู้สึกอึดอัดหนูก็เลยตื่นขึ้นมา
หนูก็หนูก็เลยเอาน้ำมันเข้ามาแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเหมือนหนูอยู่ในทะเลอยู่แล้ว
แล้วหนูก็เลยแบบว่ามันพูดว่าบทเบลไม่ได้
ผมก็เลยพูดว่ามึงถีบกระจกออกไปเลย
หนูก็เลยถีบปึ้งกระจกหลังหนึ่งทีไม่ออกหนูก็เลยถีบรอบที่สอง
เพราะหนูใส่ส้นสูง ใช่ค่ะหลังข้างขวาเลยแล้วหนูก็เลยออกมา หลังใช่ไหม
หนูก็เลยออกมาตำรวจก็เลยกู้รถ
กู้รถขึ้นมาในรถมีกล้องวงจรปิด
เออขออภัยมีกล้องหน้ารถขออภัยมีกล้องหน้ารถ
ก็ตรวจสอบกู้กล้องหน้ารถได้คุณผู้ชม
เมื่อกี้เบิร์ตบอกอะไรใช่ไหมอะไรนะเมาอุบัติเหตุอาถรรพ์

เนี่ยพี่เบิร์ตคือคนไปโยงกับเมาเท่นบี

เอ้า ก็รถคันนี้ผ่านตรงเมาเทนบี อาถรรพ์เหรอ
แล้วอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถบางส่วนนะ
เป็นช่วงเวลาตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีรถเลี้ยวซ้ายแล้วนะเมื่อกี้
ตรงแยกเขาหมอนในซอยสุขุมวิทสัตหีบ

เดี๋ยวขอฟังตรงนี้อีกทีหนึ่งเสียงกรี๊ดอะไรคะ
คนในรถเหรอ ใช่ พี่เบิร์ตตอนที่เลี้ยวซ้ายอะมันเกยฟุตปาท แล้วไม่ใช่แค่เกยอย่างเดียวพอ ที่ทำไมอะ อ๋อเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว

แล้วอันนี้ตอนที่เธอลงมาดูความเสียหายหน้ารถ
แล้วก็มาถ่ายรูปคุณผู้ชมสองคนผู้หญิงคนนี้คือคนที่เสียชีวิตนะคะ
นี่คือคนที่เสียชีวิตนะเนี่ยแล้วก็นั่งยองถ่ายว่าดูแบบข้างล่างเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะ นี่คือฮานึนคิมอะนะกับณัฐวรรณ บุญอาจ
ใช่ค่ะแล้วฟุตป่าตรงนี้นะดอม ริมถนนสุขุมวิทใกล้ทางเข้าเมาเทนบี โอ้โห

ทีนี้พอลงมาดูความเสียหายทั้งสองคนคุยกันเหมือนกับล้อหยอกล้อกันสนุกสนาน
ยังมีการหัวเราะแล้วก็มุ่งหน้าไปท่าเรือจุกเสม็ด
พอตอนตีหนึ่งนี่ค่ะเห็นไหมตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาที
กล้องหน้ารถบอกว่าคันนี้ขับเข้าไปในท่าเรือจุกเสม็ด
เหมือนกับไม่ชำนาญเส้นทาง แล้วก็พุ่งตกทะเล
คนเลยไปวิพากษ์วิจารณ์ไงว่าเอ๊ะไปจอดรถหน้าสถานที่ที่ฆ่าชีวิตคน
อย่างเมาเท่นบีหรือเปล่าแต่บางคนก็จะบอกว่า
อย่าไปมองว่าเมาเท่นบีให้มองว่าเมาก่อน
ใช่ อ่า แต่ว่านิดนึงเมื่อกี้อาถรรพ์ไปแล้ว เมาก่อน เออ
ดูวิทยาศาสตร์ดิ ไอ้ตอนที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ย ค่ะ
มันมีอะไรกั้นไหม ที่มันจะมาตกน้ำมันมีอะไรกั้นก่อนไหม
ให้เป็นที่สังเกตอะ นะฮะที่เป็นที่สังเกตว่ามันสุดทางน่ะเออ
มีไหม ทำไม รถถึงเข้ามาตรงได้ขนาดนี้ ไม่มีนี่ ใช่ไหม
เออเนาะ ไม่มี อะไรขวางเลยอะแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะมีอะไรกั้นไหม
หรือว่าอีกก่อนก่อนที่จะถึงไอ้สิ้นสุดทางเนี่ย
มันควรจะมีรั้วอะไรกั้นมีไฟอะไรบอกไหม
อันนี้วิทยาศาสตร์ นะครับ โอ้ ครับ เออไม่มี barrier อะไรมากั้นเลยเนาะ
เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อไปนะเช้านี้ตรวจสอบกันต่อไปครับ